ก่อนที่จะไปทานกันเนี่ยนะชาวบ้านเขาก็ต้องมีการทำบุญเป็นประเพณีที่ทำมาสืบเนื่องยาวนานแล้วของชาวกาฬสินธุ์
นั่นก็คือประเพณีงานบุญคูณลานค่ะไปดูกันว่าเขามีการก่อประสาทรวงข้าวสวยงามขนาดไหน
ไปกันเลยนะจ๊ะที่วัดเสวดวันวนารามบ้านต้อนอำเภอเมืองกาลสินค่ะ ครับ
ตอนนี้นะทางวัดเนี่ยคึกคักมากเลยเพราะว่ามีชาวบ้านผู้ใจบุญต่างพากันมาร่วมแรงร่วมใจสร้างประสาทรวงข้าวที่เห็นอยู่นี้
ถูกต้องค่ะเขาก็เร่งไม้เร่งมือทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทันงาน
ประเพณีบุญบายศรีสู่ขวัญข้าวคูณลาน
สืบสารตำนานพระแม่โพศพที่กำลังจะถึงนี้นะจ๊ะ
ซึ่งประเพณีบุญบายศรีสู่ขวัญคุณประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าวคูณลาน
ถือว่าเป็นหนึ่งในยี่สิบสองคลองสิบสี่ของชาวอีสาน

เพื่อเป็นการบูชาเทพยดา
ซึ่งเขาเชื่อกันว่าจะทำให้การทำงานในปีต่อไปเนี่ย
ได้ผลดีอุดมสมบูรณ์
ปีนี้ก็เลยจัดขึ้นมานะคะในช่วงของเดือนยี่
หรือว่าจะจัดประมาณเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง

ในงานนี้นอกจากจะได้ชมประสาทรวงข้าวที่สวยงามสมบูรณ์
เป็นเอกลักษณ์ของประเพณีนี้แล้วนะคะ
ชาวบ้านก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ทำบุญเป็นบุญใหญ่ค่ะ
มีตักบาทแล้วก็มีเลี้ยงพระด้วย
แล้วก็หลังจากที่ประกอบพิธีกรรมต่างแล้ว
จะมีการนำเมล็ดข้าวมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ถือว่าเป็นเมล็ดข้าวสิริมงคล
ที่ผ่านพิธีนี้มาแล้วผ่านการทำบุญมาแล้ว
มอบให้กับชาวบ้านนะคะจะได้เอาไปปลูกกันต่อไป
หรือบางคนก็เลือกเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก

ที่สืบสารกันมายาวนานแล้วค่ะ
ก็ดีนะเราสืบสารวัฒนธรรมกันต่อไป
ยาวให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้จักกันไปด้วยนะคะ